ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่งที่ซอยลาดพร้าว
เขาก็แบ่งเป็นห้องห้องปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ไปแอบยืนส่องไปยืนมองเมียชาวบ้านเขา
นี่สามีเขากลับมาครับ ก้านคอเลย
เรียบร้อยเลย นี่ฮะปากเข้าไปเลย
แอนเตอร์ซินนี่จ่ายเงินแทบไม่ทัน นี่แต่นิ่งเลยนะ
ทำไมถูกก้านคอแล้วนิ่งอะ ไม่รู้ว่าเจ็บหรืออึ้ง
หรือว่าทำอะไรไม่ถูกเหมือนกับก็อยากทำอะไร
นิ่งเนียน จนจนคนเตะต้องแบบอ่าพอกันแล้วก็ได้
มันก็ไม่ล้มสักทีไม่เหมือนกับจะจกจะเจ็บอะไรเลย
ระหว่างนี้เขาก็พูดอะไรไปด้วยนะครับวันนี้เราตามเจอตัวผู้ชายที่ถอดเสื้อ
ที่เป็นสามีของภรรยาที่เขาอยู่ในห้องแล้วถูกแอบมองเนี่ยแอบส่องเนี่ย
เขาเล่าให้เราฟังแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นแต่โอ้โหเนี่ยฮะ
คือเดินมากลางทางผ่านห้องเขาแล้วก็ ยืนส่องเลยอะ
โห เป็นหอพักแห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบนะครับ
ภาพก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ คนที่มาถ้ำมองก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
หลังจากรับแข้งไปชุดใหญ่ก็เดินกลับไป
ช่วงแรกก็ดูนิ่งฮะแต่ตอนเดินกลับนี่คุณเขียนมาสอน
มีเซ อาการเริ่มออก นี่ ตอนแรกคงชาไม่ทันรู้สึกเจ็บ ใช่
น็อกอยู่ คงจะแบบตกใจด้วยเฮ้ย ผัวกลับมาเว้ย
จะทำยังไงเขาใส่เราเลยด้วย เราก็เลยอ้าว กลับดีกว่านะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็เจอกับผู้ชายที่ถอดเสื้อนะครับแล้วก็ปล่อยแม่ไม้มวยไทย
ใส่ผู้ชายที่มาแอบมองภรรยาเขานะฮะคนที่ไปก็ถูกคนด้วยนะครับ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนี่เข้าไปถาม
พี่วันนั้นเกิดอะไรขึ้นมียิ้มน้อย เออไปหัวเราะใส่เขา
อ่อนยิ้มน้อยเนี่ยนะกิจกิจศักดิ์นี่นะฮะเอ่อ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าวันเกิดเหตุคือกลางดึกยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ฝ่ายสามีออกไปสูบบุหรี่ที่นอกห้อง ปิดประตูห้องเอาไว้ ค่ะ
ในห้องก็มี แฟนสาวอยู่คนเดียวนะครับ หลังจากนั้นผู้ชายที่อยู่ห้องถัดไป
อายุประมาณสี่สิบอยู่ถัดไปห้องนึง เดินมา แล้วมาแอบดูแอบมอง
แอบส่องส่องเข้าไปในห้อง คงจะแอบดูแฟนเขาที่อยู่ในห้อง
เดินกลับมาพอดีครับสามีพอเห็นเข้าก็นี่ฮะไม่ต้องสืบครับ
ก็เลยก้านคอใส่ไปหกเจ็ดครั้งโดยอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ตอบโต้นะครับ
ที่ชายคนนี้จะบอกว่าพออีกฝ่ายไม่ตอบโต้ก็
หยุดก็ได้ แต่นิ่งมากเลยอะโดนก้านคอไปตั้งหลายทีดูสิ
ว่าเออไปส่องเขาจริง ใช่หยุดก็ได้แล้วก็บอกอีกฝ่ายหนึ่งไปว่า
อย่ามาทำแบบนี้อีกนะ แล้วนายคนนี้ก็เดินกลับออกไปนะครับ ซึ่ง ผู้ชายคนนี้ก็ยังบอกกับคุณกิติศักดิ์นะครับ
บอกว่าที่ผ่านมา คนที่อยู่ในคลิปเนี่ยที่มาแอบดูภรรยาเขาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ตักเตือนก็แล้วบอกคนดูแลหอพักก็แล้วแต่ก็ไม่ยอมหยุด
คราวนี้มาเจออีกก็เลยโมโหแล้วก็เตะไปแบบไม่ยั้ง
สาเหตุที่เตะก้านคออย่างเดียวเพราะว่าเขาชอบดูมวยไทย

ก็จำลูกเตะมาลูกเตะก้านคอเนี่ยจำมาใช้เลยกะให้เข้าจุดสำคัญเลย
อีกฝ่ายหนึ่งจะได้ตอบโต้ไม่ได้ ก็น่าจะจริงนะอึ้งไปเลย ใช่
ติก็เลยรูปคอบอกแล้วคอผมเป็นยังไงพี่
ติไม่ขอลองอะพี่ลองกั้นคอผมดูหน่อย
ไม่งั้นป่านี้ไม่ได้มาส่งข่าวเราไม่มีข่าวอ่านแน่
เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของภรรยาเขานะครับ
เขาถึงต้องทำแบบนี้เพราะว่าพฤติกรรมของนายคนนี้เป็นภัยกับสังคมเป็นภัยกับคนอื่น
ส่วนที่ชาวเน็ต เห็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดในหอพัก
แล้วก็บอกว่าเขาทำมากเกินไปไหมเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ก็เลยอยากฝากบอกกลับไปว่าถ้าใครไม่เจอแบบเขาไม่มีทางเข้าใจ
เห็นแล้วก็ตามคลิปเลยครับเข้าไปเตะก้านคอเลย
ผมไม่สนแล้วคือคือผมต้องปกป้องครอบครัวของผมใครจะว่าไงผม
อันนี้ผมไม่ไม่สนนะก็คือครอบครัวผมต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่มาแอบฟังแอบดูอย่างนี้มันมันไม่ใช่พฤติกรรมที่เป็นคนที่มามาดีครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่ที่ผมคิดก็คือวันนี้เขาอาจจะแอบดูมาแอบฟัง
แต่วันต่อไปมันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ไงผมก็เลยกลัวว่าแฟนผมจะได้รับอันตราย
ผมก็ ถ้าจะรอไปแจ้งความมันก็ผมไม่รอให้เหตุมันเกิดก่อนเอาง่ายนะครับ
เขาก็บอกว่าที่บอกว่าทำเกินไปเนี่ยใครไม่เจอแบบผมเนี่ยไม่เข้าใจหรอก
แล้วเขาก็เลยถามติว่าพี่เข้าใจผมไหมติรีบบอกเข้าใจเลยฮะ
เพราะกลัวโดน บอกว่าเข้าใจถึงเข้าใจที่สุด แล้วติก็เลยกลับมา มาส่งข่าวให้คุณเขมสอน
ด้วยความที่ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุหลายครั้งแล้วไงมันไม่ใช่แค่ครั้งแรก
ครั้งแรกเขาบอกเขาเคยแค่เตือนแต่ครั้งนี้ก็ไม่ไหวก้านคอเลย
ดูผมผมไม่ว่าอย่ามาดูเมียผม
เห็นไหมแต่มันก็ไม่ถูกอะนะไปแอบส่องเขา
แต่ว่าการจะ ลงโทษหรือว่าจะ ทำโทษอะไรกันยังไงก็บางทีใช้ช่องทางกฎหมายก็จะดีกว่านะครับ
แต่ว่าทางหอพักเขาก็เข้ามาดูแลแล้วนะครับไล่นายคนนั้นไปแล้วนะครับ
ที่ถูก ทางสามีของคนที่ไปแอบดูเขาทำร้ายเนี่ยไล่ออกจากที่พักไปแล้วนะครับ
ก็ไม่ให้อยู่แล้วที่นี่เพราะบอกว่าหลายครั้งเหลือเกิน